ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ก็คือพี่ไปสัมภาษณ์นะคะ

ฝ้ามันขึ้นกล้องแบบนี้คุณผู้ชมคือมัน

คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก่อนสัมภาษณ์ได้เช็ดกล้องแล้ว
เพราะว่าตอนที่ไปอันนี้คือภาพเอาผ้าเช็ดอะ
ตอนที่ไปฝนตกแล้วปกติเวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีความชื้นเกิดขึ้น
ช่างภาพก็เช็คแล้วเช็คอีกก่อนที่จะสัมภาษณ์พี่เอ๋เนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งเราต้องแบบว่าขอสัมภาษณ์ใหม่อะอะเราไปฟังเราก็ไปดูช็อตนี้กันเลยค่ะ เรียบร้อยครับนะก็อย่างที่ผมบอก ผมกับน้องๆเพื่อนของลูกเนี่ยผมก็ให้อภัย เพราะผมเข้าใจเจตนาของพวกเขาดีว่าเขาทำเพราะความรักแต่บางทีเขาคิดน้อยไปนิดนึงลูกผมเสียผมก็จิตใจผมแย่ไปอยู่แล้ว แต่พอตรงนั้นออกไปผมไม่รู้เรื่องด้วยแต่เขามา ค่ะ ค่ะ
ผมด่าว่านั่งอยู่คนเดียวนิ่งอย่างนี้พูดอะ มองหน้ามัน มันมันมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากเผาเลยไม่อยากเผาเลย

คืออย่างน้อยถ้ามันมีร่างมันผมสามารถมาหามันได้
แต่มันก็จะมีประเด็นค้านอยู่ว่าถ้าเก็บเอาไว้ไม่เผาเนี่ย

เห็นบอกว่าพี่เอาเพลงของน้องอาร์มที่แบบร้องไว้ก่อนที่จะเสีย
กล้องกว้าง มันขาวมันไม่ได้ อีกทีหนึ่งพี่ อ่า
พูดตรงคือมันมีช็อตหนึ่งด้วยที่สัมภาษณ์อยู่นะคะ
แล้วก็กล้องหล่นออกมาคือขาตั้งกล้องอยู่ดีมันก็มันไหลลงมา

คือแบบคุณผู้ชมอย่าว่างมงายเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเรื่องเทคนิคเราเช็คแล้วเช็คอีก

เพราะว่าสัมภาษณ์อยู่ก็ต้องแบบขอแบบขั้นจังหวะก่อนแบบนี้คุณผู้ชม
พี่เอ๋คุณผู้ชมบอกด้วยนะคะว่ายังสัมผัสได้ว่าอามาหาค่ะ